กับการไปป้องกันแชมป์ที่สหรัฐอเมริกาครับ เป็นไฟ

เคยชนะเข้ามาด้วยการชนะคะแนนนะครับด้วยเสียงข้างมาก
เอสตาด้าก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับว่าเขาเกือบจะ เอาตัวไม่รอดนะครับ
ในช่วงยกสุดท้ายของการโดนครั้งที่แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้เอสตราด้าประกาศว่า
จะไม่พลาดอีกแล้วก็พร้อมจะกระชากแชมป์กับ สมใจของเขานะครับ
หลังจากที่มีเป้าหมายว่าจะคว้าแชมป์โลกรุ่นที่สามแต่ว่าทำไม่ได้นะครับ
เจอศรีสะเกดขวางทางไว้รวมถึงสร้างไฟล์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับแฟนมวยทั่วโลก
แต่ว่าศรีสะเกดนะครับความพร้อมฟิตเปรี้ยครับซ้อมสี่เดือน
ลงนวมไปสามร้อยยี่สิบเจ็ดยกนะครับเจ้าตัวในขอเพิ่มเองด้วยนะครับ
โปรแกรมมากกว่าทุกครั้งที่เคยซ้อมมาในชีวิตแล้วก็มีน้ำหนักก่อนเดินทางไปนะครับ
เกินเพียงแค่สองปอนด์นั่นคือคิดเป็นกิโลกรัมเนี่ย
เกินไปแค่กิโลเดียวเท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักแล้วก็ไม่ได้มีการตื่นสนามแต่อย่างใดครับ ผมก็เป็นคนพูดไม่ไม่เก่งแต่ผมก็เป็นเป็นเป็นคนที่พูดพูดน้อย ผมให้เอสตราด้าคุยไปก่อนครับผมแต่เราไปเจอกันข้างบนเวทีครับผมครับฝากถึงเอสตราด้าด้วยครับผม